วันนี้คุณกินข้าวกับอะไร

หรือกินกับปลา
กินกับปลาอะไรก็ได้ โอมาเถอะนะก็ได้แม่มา
โอมาเถอะนะกะไรแม่มาเร็ว
อย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาด

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้า

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุดจะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่หกระหว่างทีมสามซ่าบางกอกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพรซึ่งดูแลเด็กๆที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ
กับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
พวกเรามังกรจิ๋วเจ้าพระยา
การแข่งขันเพื่อหาทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว
เมื่อตอนที่แล้วทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาจนเกือบจะตีเสมอได้แล้ว
ในยกที่หกนี้ทั้งสองทีมเหลือตัวแทนอย่างละหนึ่งคน
ในการแข่งขันเดี่ยวรอบที่สองโดยทีมสามซ่าบางกอกเหลือเด็กสุดซ่า
น้องอัปเดตและทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาเหลือน้องไมโครโฟน
เด็กสายประกวดผู้ออกเสียงอักขระได้ชัดทุกคำ
ใครจะกำชัยในยกนี้ต้องมาติดตามความสนุกกันต่อได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่ายกที่
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่
ก่อนจะสรุปคะแนนนะครับตอนนี้ให้เห็นโฉมหน้าของคณะกรรมการทั้งสามท่านยังอยู่กับเราที่นี่นะครับ
ขอต้อนรับคณะกรรมการผู้ใจดีทั้งสามท่านครับ
พี่เสนาหอยน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นพี่สุนารีราชศรีมาครับ
ยกที่ผ่านมาผมคิดว่าการแข่งขันเข้มข้นขึ้นเรื่อยแล้ว
เริ่มเป็นจริงเป็นจังมากแล้วเห็นเขาเล่นกันนะแต่เวลาขึ้นมาบนเวทีนะครับ
เขาเอาจริงแล้วเขาสู้จริงเขาสู้กันสุดตัวเลยนะครับ

ตอนนี้คะแนนของทีมสามซ่าบางกอกคะแนนสะสมนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคะแนน
และคะแนนสะสมของทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าคะแนนครับ

ตอนแรกนำกันไปห้าคะแนนใช่ไหมฮะ

ตอนนี้ตีตื้นขึ้นมานำกันไปแค่สองคะแนนเอง

มีรอยยิ้มกันใหญ่เลยเชียร์กันใหญ่เลยเชียร์กันใจขาดเลยเนอ

แต่ในยกนี้ผมบอกกับคณะกรรมการเลย

ศึกในยกที่หกนี้จะเป็นศึกของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
นักร้องทั้งสองท่านนี้นะครับทั้งสองทีมเป็นเพื่อนรักกันมาก
แล้วที่สำคัญไปกว่านั้น เป็นศิษย์สำนักเดียวกัน มีคุณครูสอนร้องเพลงคนเดียวกันด้วย
เอาละเขาจะเตรียมความพร้อมกันขนาดไหนนะฮะ

เดี๋ยวเราไปเช็คความพร้อมในห้องเด็กซ่ากันก่อน
พร้อมไหมจ๊ะเด็กซ่าจ๋า

ครับ เป็นไงบ้างลูกทำอะไรกันอยู่น่ะ
ครับ ตอนนี้กำลังถ่ายคลิปวิดีโอครับ

คลิปวิดีโอออกไปโปรโมทรายการ

กำลังถ่ายกันอยู่แล้วได้ยังลูกได้ยัง ถ้าได้แล้วนะครับอย่าลืมส่งตัวแทน ได้แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ

แล้วเดี๋ยวมาขึ้นวาดรวดลายบนเวทีซ่าแห่งนี้นะครับ

เจนนี่เล่นบ่อยใช่ไหมลูก

มาลองกองแก๊ง แน่ๆล้ำไปอีก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีอีกแอปหนึ่งค่ะ ที่เราเล่น lip sync เสียง แอปต๊อกต๊อก ติ๊กต๊อก
ผมว่าเชิญตัวเก่งของทีมขึ้นมาเลยดีกว่า
แล้วเป็นนักร้องที่
พี่หอยอยากจะเจอมากที่สุดในโลก
ครับ โอ้โห อะไรลูกเล่นอะไรอยู่ครับ เล่นแอปบูมแมลงครับ แอปบูม

แล้วหนูถือเอาโทรศัพท์มาอีกทำไมลูก
อย่าบอกนะว่าจะมาถ่ายแถวนี้อีก
อัปเดตเดินไปบริการถึงที่เลยดีกว่าไหม
ได้ไหมลูกอะไป เหลือเกิน รวมเลยมารวมเลย รวมรวมรวม รวมเลยลูก อัปเดตด้วยเออนั่นแน่ มานี่ ใครก็ได้ชื่อผมหน่อย

เราต้องดุกดิกไปมาครับ อ่ามาเอง ไปด้วยไปด้วย
นะคะหนึ่งสองสาม มาคุยถึงความสามารถของเด็กน้อยคนนี้ดีกว่านะครับ
จริงแล้วเนี่ยเขาเก่งมากเลย

แล้วก็ขโมยครูบารักจำเพื่อนมาด้วย
ขโมยครูพักรักจำเพื่อนมาด้วย
ก็แสดงว่าศึกษาจากครูยูอย่างนี้เหรอลูกเหรอ

จริงแล้วหนูอยากได้หนูเป็นเครื่องดนตรี
แต่อยากได้นักร้องเป็นคู่เลยไหมลูก

บินตรงมาจากต่างประชาชาติเลยลูก
ขอเชิญให้เกียรติกับคุณอัปเดตหน่อยครับ

คุณพี่เสนาหอย โยโย ชิคาโดโบ

ใครเปิดประตูไม่ได้ล็อก

นี่นี่เชื่อพี่เอานี้ออกเอานี้ออก

เก็บไว้ให้ดีครับ

วันนี้ผมมา รายการ เล่น

วันนี้สบายดีหรือเปล่า
วันนี้สบายดีหรือเปล่า
วันนี้กินข้าวกันหรือยัง

วันนี้กินข้าวกันหรือยัง
วันนี้คุณกินข้าวกับอะไร

หรือกินกับปลา
กินกับปลาอะไรก็ได้

ตอบด้วยอะไรเราเป็นบีทบ็อกซ์
เอางี้ผมเป็น beatbox บ้างให้เขาแรปบ้าง

เดี๋ยวจะหาว่าอัปเดตไม่แน่
ติดตะติดติดติดตะติด ติดตะติดติดติดตะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อัปเดต
นี่คือชื่อผมวันนี้ผมมารายการ
ร้องได้ยกกำลังซ่านะครับผม
แล้ววันนี้เราก็มาเจอ

กินจิ้มจุ่มเหรอครับ เออขอโทษนะ

ผมมีนักร้องมาสมัครกับคุณ

ไมค์ตัวนี้ไม่มีใครกล้าใช้กูแล้ว

เอางี้ดีกว่าพี่หอย พี่ต้องเจอคู่ที่มันสมดุลกัน นะสมดุลกันขอเชิญเลยครับอ่า เออ อ่า
คู่ท้าของพี่เสนาหอยครับ
ย่อย่อย่อย่อ สุว่าสโต

เออน้องน้อง

ดแล้ว

หาร้องหน่อย

พี่

ลูก

ครับ เฮ้ย

เปล่า ชอบครับ

ครับ ก็เลยจะ

ไหมครับ คน

กับใครอะ

พร้อมไหมล่ะ

หมา กัด ไม่มา

ใจ ออกมาเถอะนะ

ครับ มั่นใจมากๆครับ อ่ามั่น

นะครับ อย่าทำ มั่นใจมากเลยครับ

ครับ ครับรับรองว่าผมจะไม่ทำให้พี่แซคผิดหวัง

มาให้ได้นะครับ โอเคครับอย่างนั้นลุยเลยไป ครับ พ่อ น้องอัปเดต
เด็กสุดซ่าที่จะมาสู้เพื่อทีมสามซ่าบางกอกในวันนี้
จะเลือกเพลงของศิลปินรุ่นใหญ่พี่เอกชัยศรีวิชัยมาร้อง
เพลงนี้ร้องยากมากต้องมาเอาใจช่วยกันว่าน้องจะทำได้ดีแค่ไหน
โอมาเถอะนะก็ได้แม่มา โอมาเถอะนะก็ได้แม่มา
เร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่อะ

ยับขยับเฮ้ยเข้ามาไวๆ
ตั้งวงนะกันไว้ตรงนาจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร
ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกล้ำค่าล่ะกันเลยสายใจ
พี่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวไปดูข้างใน
จึงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่า
ถ้าได้ยินหมาเห่าให้รีบบอกมาไวๆ
น้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ดูอย่าปล่อยให้หมามันกัด
ขาของพี่ได้ ของพี่ได้ไอ้เขียวก็แง่ง

ขาข้างห่วงผู้ชาย

พี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวย
กัด ไหวจึงเดินไม่ไหวจึงเดินไม่ไหว
สงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุม ขาบอกว่าแทบเป็นใคร
โอมาเถอะนะก็เลยแม่มา โอมาเถอะนะก็เลยแม่มา
เร็วๆอย่าช้าเลยนะไปหน้านวลใหญ่
คนไหนพานึกสนุกลุกขึ้นขยับขยับขยับขยับขยับ
เข้ามาไวๆบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจังหวัดอยู่เมืองเพชร
บ้านกี้นั่นอยู่สุพรรณบ้านจังหวัดอยู่เมืองเพชร
แม่พี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเคยรู้ไหมเคยรู้ไหม
อุตส่าห์มาเยี่ยมที่มาจากราชบุรีและอยากจะมาดู
หน้าพ่อใหญ่แค่ไหนพ่อใหญ่แค่ไหน
พี่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้านน้องสา
เยี่ยมเด้ออีกต่อไป

ขยับ ขยับ ขยับ ขยับ

โอมาสนากะไรแม่มา
โอมาสนากะไรแม่มา
เร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่
คนไหนคะนึกสนุกลุกขึ้นขยับ
ขยับ ขยับ ขยับ ขยับ

ขอบคุณครับ น้องอัปเดตครับจากทีมสามซ่าบางกอกใน
เพลงหมากัดนะครับ
เอ้า มาฟังคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการอย่างกันแล้วกัน
จริงมันเป็นเพลงใต้ของขุนพลเพลงใต้ของพี่เอกชัยด้วยนะครับ
น้องเจนนี่ก่อนเลยดีกว่าครับลูก คือ

สิบสิบสิบไปเลยเรื่องการแสดง
น้องแบบมาสร้างความสุขให้กับพี่กรรมการ
สร้างความสุขให้กับทั้งสองทีมได้อย่างเต็มที่เต็มเปี่ยมเลยนะคะ
เหมือนเขาไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยเขาเล่นไปตามฟิลค่ะ
เขาเล่นมุกเล่นอะไรในเพลงก็คือทำให้ผู้คนมีความสุขได้นะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะพี่
พี่ว่าน้องเนี่ยรู้แล้วโตขึ้นต้องเป็นตลกที่ดังคนนึงแทนพี่เสนาหอยแน่นอนค่ะนะ

การแสดงของ อัปเดตหรือว่า หล่อกว่าพี่ก็มาริโอแล้ว เมตตาผมด้วยนะครับ เราอะพูดไม่จริง พูดจริงขนาดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าในไม้พี่ผมยังไม่กลัวเลย เออ คุยกับใครอะ คุยกับกรรมการสุดหล่อ เออ คือจริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ อะฟังพี่หอยลูก
เขาเขา เขาทะลุเรื่องจังหวะเรื่องอะไรถ้าถ้าคนคนเล่นตลกจะรู้ว่า คนเขาเป็นคนจังหวะดีมากนะ ในการที่ร้องเพลงเพลงนี้ที่ต้องเล่าเรื่องไปด้วย จ้ะ
แล้วจะต้องมันต้องไม่ไม่ใช่คำนี้ไปไปคำนู้นอะ
แล้วก็มันมันกวนแล้วก็มันมันดีอะมันน่ารักดีนะครับ

ฉริยะจริงเลยเก่งมาก

เพลงนี้นี่คือภาระเลยนะภาระเลย
แต่เขาเนี่ยเก็บได้ทุกดอกอะ
เม็ดเลยมาปึ้งปึ้งปึ้ง
ได้หมดเลยแล้วก็ทำได้ดีด้วย
ไม่รู้นะเด็กรุ่นนี้ยังไม่เคยเห็นใครเท่ากับอัปเดตเลยนะลูก

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่คณะกรรมการทั้งสามท่านจะต้องให้คะแนนกับน้องอัปเดต
เพราะฉะนั้นนะครับคณะกรรมการทุกท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
คะแนนเต็มของเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
อัปเดตจะได้กี่คะแนนครับ

ผม ก็ผมก็ไม่ได้หนักใจอะไรนะครับผมก็รู้อยู่แล้วว่าอัปเดตเนี่ยเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับ แต่อัปเดตก็รู้เหมือนกันครับว่าผมก็เก่งไม่เบาเหมือนกันครับ อ่า อ๋อไม่ไม่ได้กลัวใช่ไหมครับที่จะได้แข่งกับ
เพื่อนตัวเองครับผม อ๋ออย่างนั้นก็เต็มที่นะครับ ไม่กลัวครับ ครับ
คะแนนของน้องอัปเดตคือ โอมาเถอะนะก็ได้แม่มา โอมาเถอะนะก็ได้แม่มาเร็วๆอย่า
ช้าเลยนะไม่น่า น้องอัปเดตเด็กสุดแสบประจ

บางกอกใช้เพลงหมากัดมาเรียกคะแนนจากกรรม

ทำได้กี่คะแนนมาฟังผลกันครับ

ก็อัปเดตทำเต็มที่มากค่ะ

โชว์นี้ต้องเป็นโชว์ที่กรรมการและคนดูชอบมากเลยค่ะ
สงสัยจะได้สามสิบคะแนนเต็มแน่เลยพี่ปิงปิง

คะแนนเต็มของเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
อัปเดตจะได้กี่คะแนนครับ

คือ ยี่สิบเจ็ดคะแนนครับ เพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ในมาตรฐานเดิม
คือไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือว่าไม่ได้ลดลงเลย
นี่คือมาตรฐานที่น้องอัปเดตทำเอาไว้นะครับ

จงภูมิใจนะลูกกับการแสดงของเราในวันนี้นะลูกนะ
แล้วเก็บคำคอมเมนต์ของคณะกรรมการไปพัฒนาให้ดีกว่าเดิมนะลูก

และนี่คือความสนุกในครึ่งแรกของยกที่หกในร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องอัปเดตคว้าคะแนนไปยี่สิบเจ็ดคะแนนไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
โอมาเถอะนะกะไรแม่มามาโอมาเถอะนะกะไรแม่มา
เร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่

ฉันนึกสนุกลุกขึ้นขยับเฮ้ยขยับเฮ้ย
ขยับขยับขยับเข้ามาไวไว
เอาตบมือให้กับอัปเดตหน่อยแล้ว

ทำคะแนนมาได้ไม่น้อยเลยนะครับผม
และที่สำคัญครับทำให้คนทั้งสตูครับ
ลุกขึ้นเต้นด้วยโอ้โห

ปิ๊งปิ๊งครับ

ขอบคุณอัปเดตมากนะที่ตั้งใจเพื่อบ้านเกิดของเรา

สมกับเป็นอัปเดตที่ทำให้เราภูมิใจตลอด

เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผม

ศึกในยกที่หกนี้คือศึกเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เพราะน้องอัปเดตและน้องไมโครโฟนเป็นเพื่อนกันมาสามปี
สถานการณ์ตอนนี้ทีมสามซ่าบางกอกของน้องอัปเดต
น้องไมโครโฟนและทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยา
จะต้องเลือกไม้เด็ดมาคว้าใช้ให้ได้
แม้จะไม่อยากให้เพื่อนอย่างน้องอัปเดตเสียใจก็ตาม
ใครจะเป็นคู่กำชัยในยกที่หกนี้
ต้องมาติดตามกันต่อกับครึ่งหลังของยกที่หก
ในร้องได้ยกกำลังซ่า

เราก็คิดด้วยคุณ
รุ่งอรุณ